ชัดข่าวเที่ยงกับขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะ

รวมทั้งการรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยแรงที่เกิดขึ้น
ซึ่งคาดการณ์กันว่าปีนี้จะรุนแรง
และตอนนี้ก็เริ่มส่งผลกระทบในหลายพื้นที่แล้วนะคะ

ก็คือการที่มีคณะสงฆ์ออกมาประท้วงที่บริเวณพุทธมณฑล
และยื่นข้อเสนอมา ห้า ข้อด้วยกันนะคะ
ซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะก็ย้ำว่า ห้า ข้อเสนอจากตัวแทนฝ่ายสงฆ์นะคะ
ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะมาผูกมัดรัฐบาล
เกี่ยวกับการตั้งพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบของประเทศไทยนะคะ
เป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีนะคะ
ติดตามรายละเอียดการประชุมเพิ่มเติมนะคะจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
ซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีประจำสัปดาห์นี้นะคะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ก็ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมแทนนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งก่อนการประชุมนะคะก็ได้มีการกล่าวแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ
โดยเฉพาะเรื่องการชุมนุมของคณะสงฆ์เมื่อวานนี้ค่ะ
โดยก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ก็ได้นำคณะเข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมสืบสานวิถีพุทธในวันมาฆบูชาระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็จะจัดขึ้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ซึ่งก่อนการประ
เป็นการพิจารณาของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งจะกลับมาพิจารณาหลังจากที่เสร็จภารกิจที่ต่างประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะพลเอกประวิตรก็กล่าวด้วยว่า
ไม่กังวลว่าจะมีกลุ่มการเมืองเชื่อมเชื่อมโยงกับการชุมนุมเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเงียบเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารนะฮะ
แล้วก็ มหาเถระทำมาก็ดูว่าอะไรที่มันยังไม่
ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ก็เดี๋ยว ท่านเดี๋ยวก็ต้องดูอะ
เพียงแต่ว่าท่านก็อยากจะให้ โปรดเกล้าให้ให้ให้ท่านนายก ทำเร็วๆนั่นเอง
นายกก็ต้องดู นะมันต้องไปไม่มองแหมมอง ลูกกลมอะ
มันมองได้หลายหน้าหลายนะแล้วท่านก็ต้องดูให้ครบ
ถ้าดูไม่ครบแล้วพอไปตั้งปั๊บมันผิดแล้วก็มันไม่แก้ตัวไม่ได้แล้วนะ นะครับ
ถ้ายังขัดแย้งกันอยู่อย่างนี้ก็ผมว่าใครก็ไม่กล้า ขึ้นนำความกราบบังคมทูลนะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องคิดว่าต้องคิดว่าต้องต้องสงบนะครับ
ทุกอย่างอะถ้าสงบแล้วก็ ทุกอย่างก็จะเดินไปตามกติกา
เอาไง ท่านกลัวไหมคะว่าเรื่องของผ้าเหลืองเนี่ยจะมีสีทางการเมือง ไม่มีหรอกไม่ไม่ไม่กลัวหรอก
ผมฟังดูแล้วท่านก็ไม่ได้มีเรื่อง
ขณะที่พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ก็ได้กล่าวแสดงความคิดเห็นกับกรณีดังกล่าวนะคะว่า
ภาพที่แสดงออกมานั้นเชื่อว่าสังคมควรรู้สึกเหมือนกันค่ะ
ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าทหารพยายามเคารพความเป็นสงฆ์แต่พระสงฆ์เองต้องกลับไปคิดว่า
น่าที่จะเคารพหรือไม่ค่ะด้านนายกฤษณพงศ์สิริค่ะ
อธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าการที่มีการเสนอให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินั้น
ต้องฟังความจากทุกภาคส่วนขณะเดียวกันค่ะ
ภาพที่ออกมาจะกระทบต่อศรัทธาของประชาชนต่อพุทธศาสนาพุทธหรือไม่นั้น
เห็นว่าทุกคนต้องมีส่วนร่วมอย่างซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะไม่อยากมองว่าเป็นการขัดแย้งค่ะ
ส่วนภาพที่คณะสงฆ์แสดงพฤติกรรมรุนแรงต่อเจ้าหน้าที่ทหารนั้น
เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ที่จะเป็นผู้วิเคราะห์และพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คิดว่าทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะผู้ที่มี เขาเรียกว่ามี เป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทในสังคมต้องช่วยกันวิเคราะห์ให้ดีนะครับ
ประเด็นนี้คงไม่ใช่เรียกว่าการขัดแย้งนะครับ อาจจะเป็นความเห็นที่แตกต่างกันนิดบ้างนะครับ ถ้าหากทุกภาคส่วนได้นั่งคุยกันได้ปรึกษาหารือกัน แล้วก็ใช้หลักของศาสนามาในการวินิจฉัยในการให้เหตุให้ผลนะครับ ผมคิดว่าทุกภาคส่วนก็จะได้ทิศทางในการเดินหน้า
โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงของประเทศไทย สถาบันศาสนาเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคน
หลังจากที่เกิดกรณีสายการบินนกแอร์ยกเลิกเที่ยวบินกระทันหัน
จนทำให้มีผู้โดยสารตกค้างที่สนามบินดอนเมืองเป็นจำนวนมากค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ รายงานสถานการณ์ภัยแล้ง
และการบริหารจัดการน้ำล่าสุดให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับทราบค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ศาลรัฐธรรมนูญนะคะจะขอถอนร่างพระราชบัญญัติศาลรัฐธรรมนูญ
และวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญออกจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ
เพื่อนำไปปรับแก้ให้สอดคล้องกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะ
ซึ่งหลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
ก็จะมีการแถลงผลการประชุมในเวลา สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะคะก็ยังคงอยู่ภารกิจในการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐ

ซึ่งจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ